เรื่องนี้เด็กวัยสิบสี่ที่ระยองมาตามความคืบหน้ากันหน่อย
คือผู้ปกครองเขาก็ไปถามความคืบหน้า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
คือน้องไปปาร์ตี้วันเกิดเพื่อน
แล้วก็โดนเพื่อนผู้ชาย แปดถึงเก้า คนไม่รู้ว่าทำอะไรหรือเปล่า
แต่สภาพน้องคือกลับมานอนอยู่ตรงเสาไฟฟ้า
แล้วก็เสือในชั้นในอะไรพวกนี้ค่ะ

ทีนี้ทางครอบครัวเชื่อว่าเด็กวัยสิบสี่น่าจะถูกข่มขืน
ผู้ปกครองก็เลยพาน้องวัยสิบสี่ปี
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.วังจันทร์ที่จังหวัดระยองนะคะ
หลังจากเมื่อเช้าตรู่ของวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
เพื่อนบ้านมาเจอน้องสิบสี่นอนแบบไม่ได้สติเลยค่ะ
อยู่ริมถนนอยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้าสภาพนี่เสื้อผ้า
นี่เปื้อนเปลือไปหมดเลยกางเกงขาด
แล้วก็รีบแจ้งให้ผู้ปกครองของน้องวัยสิบสี่ทราบ
ทีนี้พอผู้ปกครองไปรับตัวก็ยิ่งพบความผิดปกติคุณผู้ชม
คือชุดชั้นในของน้องก็ถูกปลดฉีกขาด
ก็ต้องมาขึ้นโรงพักมาแจ้งความค่ะ
ไม่รู้ว่าโดนเพื่อนชายล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
โดยน้องวัยสิบสี่เนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้
มันเกิดขึ้นรอยต่อวันที่ สิบสอง ต่อ สิบสาม กรกฎาคม
ก็มีนักเรียนชายรุ่นน้องเนี่ยอยู่มหนึ่ง
ก็มาชวนให้น้องวัยสิบสี่เนี่ยไปปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนรุ่นพี่
ทีนี้น้องสิบสี่เนี่ยนะไม่ได้รู้จักเจ้าของวันเกิด
แต่ที่ยอมไปเนี่ยเชื่อคำพูดค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าผู้ชายที่เป็นน้องมหนึ่งมาชวน
บอกว่าอุ๊ยมีผู้หญิงไปกันเพียบเลยไปด้วยกันไหม
ก็เลยยอมขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป
นี่เป็นภาพกราฟิกที่เราจำลองเหตุการณ์

เจอวัยรุ่นชายแปดคนเก้าคนจับกลุ่มกินเหล้ากันอยู่
ก็ดื่มไปสักพักหนึ่ง
แล้วน้องลุกไปเข้าห้องน้ำ
จู่รุ่นพี่กับเพื่อนผู้ชายของน้องวัย สิบสี่ ปี

แล้วก็ปรีเข้ามาเหมือนกับจะลวนลามน้องวัยสิบสี่ค่ะ
น้องก็ต่อว่าแล้วก็เดินกลับมามาที่งานต่อ
แล้วก็ดื่มต่ออีก สามถึงสี่ แก้วแล้วก็รู้สึกมึนหลับไป
รู้สึกตัวอีกทีนึงคือบ่ายของอีกวันแล้วค่ะ
แล้วน้องมานอนอยู่ในสภาพแบบนี้คุณผู้ชม
ใกล้กับเสาไฟฟ้าแล้วเสื้อเปลือไปหมดเลยเนี่ยนะคะ
น้องยังไม่รู้เลยว่ากลับมาที่บ้านได้ยังไง
อะเดี๋ยวฟังเท่าที่น้องให้ข้อมูลกับนักข่าวเราได้หน่อยค่ะ ตื่นมาเข้าห้องน้ำมันมีแสบอวัยวะเพศแล้วก็มีเลือดออกตอนที่ไปโรงพักเขาถามว่าใครมีใครมาส่งใครมาส่งหนู ก็ไม่มีใครพูดไม่มีใครบอก แล้วตำรวจก็ถามว่าถ้าไม่มีใครมาส่งเราจะกลับบ้านยังไง ก็เงียบกันหมด อีกคนก็บอกไม่รู้อีกคนก็บอกว่า
พี่ กับมาส่ง อันนี้คือเท่าที่น้องให้ข้อมูลได้นะ

แล้วบางคนก็บอกอุ๊ยเด็กสิบสี่ทำไมปล่อยให้ตัวเองเมาขนาดนี้

ย่าของน้องเชื่อว่าหลานฉันถูกล่อลวงไปล่วงละเมิดแน่
เพราะว่าตอนที่เจอหลานหน้าบ้าน
หลานนอนกองอยู่กับพื้นนะคะ

ถูกเลิกขึ้นไปเหนือราวนมค่ะคุณผู้ชม
กางเกงชั้นในก็ถูกถอดออกมาอยู่ในกระเป๋ากางเกง
ย่าเนี่ยบอกอุ้ยเห็นสภาพหลานแล้วเนี่ยนะคะ
ตอนที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่นี่ย่าพามาชี้เลยตรงนี้แหละหนู

แล้วตัวคุณย่าต้องเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้หลาน
กว่าหลานจะได้สติบ่ายสองของอีกวันนะคะ
แล้วย่าก็ถามไปทำอะไรมาลูกใครมาส่งหนู

คือบอกคุณย่าได้แค่ว่าเจ็บบริเวณอวัยวะเพศ
เวลาที่น้องปัสสาวะแล้วน้องก็รู้สึกแบบแสบอะค่ะ

ย่าก็เลยคิดว่าอาการหลานแบบนี้
คงโดนล่วงละเมิดทางเพศแน่

แต่นี่คุณผู้ชมผ่านมากี่วันแล้ว
ตั้งแต่ สิบสอง ต่อ สิบสาม อะ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สิบสี่ วันแล้วอะค่ะ

มันเป็นลูกหลานคนมีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่า

ฟังคุณย่าค่ะ เขาบอกว่าไม่รู้สึกตัวเลยนอนขด เสื้อผ้าก็ขาดลุ่งลุยบางคนเขาก็ว่าเมาเหล้าบางคนเขาก็ว่าเมายาเขาบอกว่าถ้าเมาเหล้าทำไมมัน นอนหลับนานขนาดนี้ อ่า ไม่รู้สึกตัวเลยขนาดเช็ดตัวให้ถึงบ่ายสองก็ยัอืม ไม่รู้สึกตัวเลย งขึ้นมาสลึมสลือเลย จำตัวเองไม่ได้จำอะไรไม่ได้เกิดกับตัว
เขาก็จะฟ้องกลับ อืมอันนี้คือเราได้ฟังทั้งตัว

ขอเรียกว่าในเอ็มนามสมมุติแล้วกันนะคุณผู้ชม
อายุสิบห้าปีเป็นเจ้าของวันเกิด
ก็ถามเอ็มเอ็มรู้จักกับน้องสิบสี่คนนี้ไหม
เอ็มบอกว่า ผมไม่ได้รู้จักกับน้องสิบสี่คนนี้มาก่อนนะ
แต่ก็คิดว่าคงเป็นแฟนของใครสักคนในกลุ่มนี่แหละ
ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ดื่มตามปกติ
แล้วคืนนั้นก็เห็นเพื่อนผู้ชายเดินตามน้องสิบสี่เข้าห้องน้ำจริง
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าไปทำอะไร
พอแยกย้ายกันกลับก็ไม่รู้ด้วยว่าใครไปส่งน้องสิบสี่
มารู้ข่าวอีกทีนึงนะตำรวจก็เรียกผมให้ไปสอบปากคำแล้ว

มากินแล้วผู้หญิงมันก็เวียนเข้าห้องน้ำ
แล้วก็มีเขาก็เดินตามกันไป
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเดินตามมาทำอะไร

แล้วพอหลังจากนั้นเป็นไงต่อ
ประมาณตีสามเขาก็กินกันจนเมาเขาก็กลับบ้าน

แล้วใครเป็นคนไปส่งน้องผู้หญิง
ไม่รู้ผมรู้แค่ตอนออก
หลังจากแยกย้ายผมก็เข้าบ้านแล้ว
เพราะผมออกจากที่นั่นคนสุดท้าย

ก็นี่ไงคุณผู้ชมไม่รู้ว่าคดีนี้จะพลิกหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับทางตำรวจสพวังจันทร์
ก็ไปถามถึงเรื่องผลการตรวจของแพทย์นะคะ

บอกว่าจะต้องให้ความเป็นธรรมคือพอได้รับแจ้งเหตุแล้ว
ตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพาน้องไปตรวจเลย
แล้วผลของแพทย์ที่ออกมาเนี่ยยืนยันเป็นแพทย์จากโรงพยาบาลวังจันทร์นะคะคุณ
ไม่พบร่องรอยการถูกข่มขืน
ไม่พบร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ตามที่ผู้ปกครองของน้องวัยสิบสี่สงสัย
แล้วตัวน้องเองก็ยังยืนยันไม่ได้ว่าน้องโดนล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
แต่เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเรียกตัวน้อง
แล้วก็เรียกกลุ่มวัยรุ่นแปดเก้าคนมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
เพราะตำรวจบอกว่าจะต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
คือไปตรวจสอบบ้านเพื่อนที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นจะได้ดูความคืบหน้ากันอีกทีนึง
ว่าจะยังไงเพราะว่าเท่าที่ได้ข้อมูลมาเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
เด็กวัยรุ่นแปดเก้าคนเขาบอกว่าเออไปกินเลี้ยงเพื่อนในกลุ่มจริง
กินเหล้ากันจริงแล้วก็เมากันจริงแต่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์
แต่ก็ยอมรับว่าอาจจะมีการลวนลามมีการจับมีการถูถ่ายอะไรอย่างนี้
มีแต่ไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศ
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ